เรื่องของฝุ่นมันจะเริ่มลดลงไปบ้าง
แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ยังคงเดินหน้า
พยายามแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับ

รถเมย์รถทัวร์ที่มีควันดำวิ่ง

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ถึงปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร

มาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร

ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

และบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศ.
ทั้งหมดให้แล้วเสร็จในวันนี้นะครับ

ต้องไม่มีวิ่งถ้ามีวิ่งรีบแจ้งมานะครับ
ไปที่สายด่วนของขอสมกรก็ได้

ซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ส่วนการแก้ปัญหาระยะต่อมาให้กสมกจัดหารถที่ใช้พลังงานสะอาดทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คัน
มาตรการที่สามให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยติดตั้งเครื่องปล่อย
เขาเรียกว่าละอองน้ำเป็นฝอยละอองน้ำนะครับที่ถนนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน
เพื่อช้าล้างและลดการเกิดฝุ่นที่เกิดจากรถบรรทุกให้มีการจัดการจราจรทุกด่าน
ให้มีการเก็บเงินให้รถผ่านไปได้คล่องตัวมากขึ้น
ไม่ให้มีการติดหน้าด่านแล้วก็เกิดเป็นฝุ่นควันมากขึ้น
การก่อสร้างรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจะพิจารณางดหรือปรับเวลาการก่อสร้างที่ก่อให้เกิดฝุ่นละออง
ในช่วง สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้ โดยเฉพาะลาดพร้าว แจ้งวัฒนะ ศรีนครินทร์ รามคำแหง รามอินทรา
และต้องคืนพื้นผิวการจราจรให้เร็วที่สุด รวมทั้งต้องฉีดน้ำล้างถนนพื้นที่การก่อสร้างล้างล้อของรถบรรทุกทุกครั้งด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้วิ่งแล้วก็เกิดฝุ่น ท่านนายกนะฮะยังระบุด้วยว่าปัญหาเรื่องของฝุ่นควันเป็นปัญหาที่รัฐบาลกำลังดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ซึ่งการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ยังเป็นการดำเนินการระยะสั้นจึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากรัฐบาลสำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวๆต่อไปด้วยครับ
เป็นการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยฮะนี่คือเป็นการบินอยู่นะฮะแล้วก็โปรยแบบนี้
ซึ่งกองทัพอากาศร่วมกับภารกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการบรรเทาปัญหานี้จนกว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับ